อีกเหตุการณ์หนึ่งนี่แหละค่ะเรื่องที่เราคุยกันไว้ตอนต้นเรื่องของสาวเพชรบูรณ์กับเพื่อน
เธอขับรถไปกราบรอยพระพุทธบาทที่เขาคิชกุจังหวัดจันทบุรี
แล้วก็จอดรถไว้ที่ลานจอดรถนะคะ
แต่ว่าแน่นอนพอไปจอดตรงลานบางทีเป็นเนินเนี่ยกลัวรถไหล

แต่ว่าพอกลับมาแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าเออรถกรีดทั้งคันเลยนะคะ
อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ถ้าหากว่าใครไปไหว้เนี่ยนะคะ
ก็คงจะต้องเนี่ยแหละดูภาพสิคะ
คือรถในกรีดรอบคันแล้วยังมีน้ำส้มตำที่ราดเอาไว้ด้วย
คุณผู้ชมมีใครไปที่นั่นแล้วเจอแบบนี้บ้างไหม
หรือ ว่าหรือว่า ที่ไหน ก็ตาม ที่ที่เจอแบบนี้บ้างคุณผู้ชมส่งไลน์มาบอกเราหน่อยนะคะว่า เคยมีบ้างไหม ไม่รู้ค่ะ

เบื้องต้นเนี่ยทางวัดเขาก็ช่วยจ่ายค่าเสียหายให้ ห้าพัน บาทนะ

ยังไงอยากแจ้งความตำรวจหาตัวผู้ก่อเหตุเนี่ย

จะไปก่อเหตุซ้ำรอยที่ไหนอีกก็ไม่รู้เนี่ยนะคะแล้วคนมาทำบุญด้วยใจบริสุทธิ์
แต่ เจอเหตุการณ์อย่างนี้เข้าไปนะคะแต่ก็คงต้องมีการสืบสวนกันด้วยว่า
มันยังไงมันไปขวางรถใครอะไรยังไงหรือเปล่านะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นขณะที่หญิงสาวชาวอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์กับเพื่อนเนี่ย
ขับรถเก๋งกันไปสองคันไปเที่ยวงานที่เขาคิชกูจังหวัดจันทบุรี
ก็จอดรถไว้ที่ลานจอดใกล้กับวัดและขึ้นไปสักการะรอยพระพุทธบาทบนเขา
แต่พอกลับลงมาสภาพรถอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะถูกกรีดรอบคันแล้วราดด้วยส้มตำ
จากนั้นยังถูกโรยด้วยดินจนเปื้อนอีกนะคะผู้เสียหายก็เลยถ่ายภาพนี้
โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนอื่น และเข้าแจ้งความกับตำรวจเพื่อจะตามตัวคนที่ก่อเหตุค่ะ
ผู้สื่อข่าวเลยเดินทางไปสอบถามข้อเท็จจริงจากนางสาวบีนามสมมุติอายุ ยี่สิบแปด ปี
ซึ่งเป็นผู้เสียหาย ก็ทราบว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบหก กุมภาพันธ์แล้วนะคะ
เธอและเพื่อนเนี่ยขับรถไปเที่ยวเขาคิชกูฏคนละคัน แล้วก็ขับเข้าไปจอดในลานจอดรถใกล้กับวัด
โดยมีคนคอยโบกรถอยู่ตรงจุดเกิดเหตุหลังพบว่ารถถูกกรีดเป็นรอยรอบคัน
และยังมีการใช้เมจิกเขียนด้วยถ้อยคำหยาบคาย รวมถึงใช้น้ำส้มตำเทราดโรยด้วยดินอีก
ก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่วัดและตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิด
พบว่าวัยรุ่นชายที่จอดรถอยู่ด้านหลังรถของผู้เสียหายนี่แหละเป็นผู้ก่อเหตุ
แล้วขับรถหลบหนีไปทันทีก็คาดว่าสงสัยจะไม่พอใจที่จอดรถขวางด้านหน้า
ทำให้รถเขาออกไม่ได้เนี่ยนะคะไปฟังเสียงผู้เสียหายค่ะ
คุยกันก็ได้อะไรหรือเรียกเจ้าหน้าที่มาเอารถออก
เรียกค่าเสียหายจากเราที่ทำให้เสียเวลาอะไรดีกว่าไหม
ทำไมไม่คุยกันอย่างเงี้ย ใช้แต่อารมณ์อะ
ถ้าเป็นอย่างนี้ตลอดประเทศไทยอยู่ยังไงล่ะคะ
หลังเกิดเหตุค่ะเจ้าหน้าที่ทางวัดเนี่ยขอโทษผู้เสียหายนะคะ
แล้วก็นำรถไปล้างและมอบเงินค่าทำขวัญให้ห้าพันบาท
ทางเจ้าของรถก็บอกว่าไม่ได้ติดใจอะไรกับเจ้าหน้าที่วัดเลย
แต่แจ้งความกับตำรวจเพื่อติดตามตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุนี่แหละ
ดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
เพราะว่านี่ก็ถือเป็นการทำผิดกฎหมายทำลายทรัพย์สินผู้อื่นนะ
คือสรุปก็คือไปจอดขวางนั่นแหละ จอดขวางแล้วก็ดึงเบรกมือด้วย ใช่ ค่ะ
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าย้อนกลับไปดูกรณีคุณป้าทุบรถไง
คือต้องบอกว่าผิดทั้งคู่นะคะไม่ได้บอกว่าไม่มีใครไม่ผิด
ผิดทั้งคู่จอดขวางก็ผิดค่ะ
และคนที่ที่ไปกรีดรถเขาหรือเขียนด่าหรือว่าเอาน้ำส้มตำไปรัด

ประเด็นก็คือว่าคุณจอดขวางอย่างน้อยทิ้งเบอร์ไว้ให้เขาสิ
ถ้าบอกว่าเจรจากันก็ได้พูดคุยกันก็ได้ทิ้งเบอร์เอาไว้นะคะ
ถ้าจำเป็นต้องจอดขวางจริงแต่สำคัญที่สุดคือถ้าจอดขวาง
ก็ปลดเกียร์เอ็นอาจจะเอาหินมารองก็ได้เพื่อไม่ให้รถไหล
หรืออะไรก็แล้วแต่เพราะว่ามัน คือเราก็ต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นด้วย